ไปทำความรู้จักกับการละเล่นแบบสมัยก่อนนิดนึงว่า
สมัยก่อนเนี่ยเขามีการละเล่นยังไงบ้าง
หรือว่าเขามีของเล่นอะไรบ้างที่เล่นรวมกับเพื่อนได้

อันนี้ดิฉันเป็นเซียนเลยนะคุณก็คือ

เป็นของเล่นสุดฮิตในวัยเด็กของเด็กผู้หญิงอย่างเราเลยนะคะ
สมัยก่อนเลยเขาจะใช้หินเล่นแต่ตอน
เป็นหินเนี่ยฉันไม่ทันบอก ตรงๆ ดิฉันก็ จะทัน เป็น คุณนิวนาวทันเหรอคะ ยังเป็นก้อนหินแบบ นี้อยู่เหรอคะ ดิฉัน ไม่ทันละก็จะมีของเล่นที่เป็นคล้ายๆตัวโซ่อะ มาต่อ ต่อต่อกันแล้ว ก็มัดมัดมัดแล้วก็มาเล่นหมากเก็บเหรอดิฉันทันค่ะ ดิฉันทันค่ะ เป็นหินค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋ ออ๋ อเป็นการประ
แล้วก็เนี่ยค่ะเขาก็จะมีกันเขาเรียกอะไรอะลานใช่ไหมอย่างนี้ทอยอะไรอย่างนี้
แล้วก็เก็บทีละอันทีละสองอันสามอัน

แต่ต้องเล่นรวมกับเพื่อนหลายคนแบบนี้แล้วก็แข่งกัน
บางทีก็จับเป็นกลุ่มบางทีก็เล่นเดี่ยว
แล้วแต่วิธีการที่จะเล่นแตกต่างกันออกไปกติกาก็ง่ายเลย
เล่นจับไปอย่าไปโดนตัวอื่นเท่านั้นเอง

มีกันสี่คนแล้วก็ดูว่าของใครจะจบก่อนกัน
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่หมากเก็บมั้ง

คุณครูมักจะจับได้ โดนตี อ๋อจับได้แล้วโดนเลยนะคะ
อีกหนึ่งการเล่นอันนี้ยอดฮิตมากเลยก็คือการเล่นหมาก้านกล้วย
มาก้านกล้วยเนี่ยก็คือทำมาจากก้านกล้วยนี่แหละตามชื่อเลยนะคะ
เด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมาขี่แล้วก็วิ่งเล่นกันอย่างนี้แล้วก็ร้องฮี่ไปด้วย

ใช่ส่วนใหญ่คือเด็กผู้ชายแต่ว่าเด็กผู้หญิงก็มีเล่นด้วยนะ
เพราะว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเขาก็เล่นด้วยกันได้สมัยก่อน
แต่มากั้นกล้วยเนี่ยก็ต้องเป็นยุคสมัยก่อนจริงแล้วว่าดิฉันก็ไม่ทัน
ดิฉันทันค่ะ ทันค่ะ โอ้ คุณแม่ทันหมด
ดิฉันก็อยู่ต่างจังหวัดมีกล้วยเยอะอย่างนี้ค่ะมันก็สามารถหามาเล่นได้

ก็จะมีการแบบแข่งขันกันด้วย
หรือว่าเล่นเพื่อความสนุกสนานเพิดเพลินนะคะ
อีกหนึ่งของเล่นวัยเด็กที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก
แต่ดิฉันรู้จักดีมากนั่นก็คือการเล่นอีตัก
เอาให้น้องไปต่อคูตราไม่พอเลยครับ

มันเป็นชื่อเรียกกันของเล่นของเล่นอย่างหนึ่ง

เป็นเหมือนแบบอีตักอะไรอย่างนี้
เข้าใจไหมมันคือการใช้เม็ดมะขามคุณ

แล้วก็เม็ดมะขามมาวางเรียงกัน
แล้วก็จะเอาใบไม้มาทำเป็นเหมือนตัวตัก

กติกาก็คือเหมือนคล้ายกับหมาเก็บอย่างหนึ่ง
คือห้ามไปตักโดนเม็ดอื่นค่ะ

ต่อ ใครตักได้ เยอะสุด ใช่ไหม ความ ยากของ มันคือ ถ้า
เม็ดมันอยู่ชิดกันเนี่ยมันตักยากใช่มันจะ

ดิฉันอยากจะให้ดูแบบว่าวิธีการตักมากว่ามันจะต้องแบบ
ดูวิธีน้องเขาตักเห็นไหมเขาจะเร็วมาก

แล้วนึกออกไหมบางทีเราตะวัดแรงก็กระเด็น

ยิ่งเม็ดมะขามมันกลมมันกลิ้งไปได้
แต่ว่าเวลามันอยู่ใกล้กันเราก็จะต้องแบบ
มีเทคนิคในการตักขึ้นมาสนุกสนานกัน

แล้วเวลาคนแพ้เนี่ยมักจะโดนทำโทษ

กลับบ้านไป นี่นิ้ว บวมนิ้ว แดงเลยนี่เออ ปักเอ อ มันไม่ได้ดีดอย่างนี้ มันดีดอย่างนี้นี่ ปัก โอ้โห เสียงดังมากเป็นไงคุณชนะ เหมือน ไม่เจ็บนะเนี่ย บอกให้ คุณผู้ชม เขารู้ก็พอแล้ว
ทีมงานบอกว่าจับกล้องไม่ทันไม่ทัน
จะไม่ทัน สาธิตอีกทีคุณผู้ชมจะได้เห็น

พอแล้วไม่ได้เสพติดความเจ็บ ปวดเออ

ยืนหันหลังเอาลูกปิงปองปลาไปเลยค่ะที่ขา อันนี้ก็ซาดิสเหมือนกัน โอ้โหกลับบ้านนี่ขาเป็นวง
อันนี้เป็นการละเล่นของเด็กในสมัยก่อนคือดิฉันก็ไม่แน่ใจนะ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
และที่สำคัญคือทำให้เราเนี่ยมีสมาธิด้วย ใช่ได้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อต่างๆด้วยนะ
ขนาดนี้ไม่ให้อภัย คุณก็อย่าเล่นแพ้แค่นั้นเอง
จริงแล้วก็อยากจะให้เด็กหรือคนรุ่นใหม่
หันมาดูแลใส่ใจแล้วก็สืบสารการละเล่นประเพณีดีแบบโบราณของไทยด้วย
เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่น่ารักมากนะ
สำหรับคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่มองกลับมาแล้วเห็นแบบนี้